ต่อมาดูความดังของลิซ่าเข้าใจว่าความดังลิซ่าน่าจะทะลุไปถึงดาวเสาแล้ว
แต่พอย้อนมาดูทางเข้าบ้านของลิซ่าที่บุรีรัมย์โอ้โหเหมือนกำลังจะไปดาวอังคารฮะ ครับ
ตามรายงานบอกว่าน่าจะเป็นถนนเส้นเล็ก
เส้นเล็กคืออะไร เส้นเล็กคือไม่มีเส้นสายเหรอเออถูก อ่า
เส้นเล็กคือไม่มีเส้นสายถนนมันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
อีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นถนนเส้นรอง
คือมีเส้นใหญ่ที่มีถนนปูนอีกด้านหนึ่ง
คนเขาก็มาแชร์คลิปนี้ว่าเนี่ยถนนของบ้านลิซ่าทำไมเป็นขนาดนี้
ลิซ่าเนี่ยนะเส้นเล็กระดับจัสตินบีเบอร์ยังไปกดไลค์เลย
กดไลค์ใช่ไหมฮะตัวลิซ่าเนี่ยใหญ่แต่ว่าถนนบ้านลิซ่ามันยังเล็กอยู่
ดังนั้นก็เลยต้องมีการมาแฉกันหน่อย
สุดท้ายแล้วท่านสจในพื้นที่ท่านออกมายืนยันแล้วว่า
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นรองจริงชาวบ้านเขาก็บอกว่าเป็นถนนเส้นรองยอมรับ
แต่ถ้าหากจะมีการปรับปรุงแก้ไขให้มันมีความขยายและมีความแข็งแรงไปกว่านี้
ก็จะเป็นการเสริมบุญบารมีให้กับคนในพื้นที่อย่าว่าแต่ลิซ่าเลย
ใครไปใครมาได้รับถนนที่ดีกว่านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของลิซ่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากเพลงลาลิสาดังกระหึ่มไปแล้วทำลายทุบทุกสถิติไป
ตอนนี้เพลงใหม่ ซึ่งจริงๆก็ออกใกล้ๆกับความดังลิซ่านะฮะมันนี่
เพลงมันนี่เนี่ยดังสถานไม่แพ้เพลงแรก หรือลาลิสาเช่นเดียวกันมีบรรยากาศไหมส
ของสหรัฐอเมริกา เพลงที่ สอง เพลง Money ก็ดังไม่แพ้เพลงลาลิสา
เพลงแรกเหมือนกันฮะ สุดๆจริงๆทุกเพลง เก่งอะ
ยอมรับเลยอะนะคะ บีดบีดของดนตรีมันมันกำลังมาเลย
กำลังถูกใจวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เลย เออนะคะ